คุณผู้ชมพี่อุ๋ยยังจำเหตุการณ์สักสองเดือนที่แล้วได้ไหมที่
มีผู้ชายไปยิงผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณหน้าสนามบินขอนแก่น

แล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถูกเปิดเผยออกมาด้วยนะคะ
ว่ามีเห็นเห็นเหตุการณ์ตอนนั้น
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยติดตามนะคะสืบสวนคดีนี้อยู่สักประมาณเนี่ยสองเดือน
สรุปสุดท้ายเนี่ยก่อนหน้านี้เคยจับไปได้สามคนที่เขาบอกว่ามากันหลายคนประมาณห้าคนสอง
คนซึ่งมีมือยิงด้วยเนี่ยหนีไป
แล้วตำรวจก็ไปรู้ว่าหนีไปถึงสปป.ลาวเลย
ไปลาวเลย ไปลาวเลย สุดท้ายจับมาได้แล้วนะ จับได้แล้วนะ
จับได้แล้วค่ะแล้วเดี๋ยวลองมาฟังเหตุผลเขาหน่อยนะคะ
ว่าเขาทำแบบนั้นไปยิงทำไมค่ะ ตำรวจคุมตัวไนโก้กับนายจิราวุธนะคะ
ผู้ต้องหาที่เป็นมือยิงนายพนมทิพย์รัตนมงคลอายุสี่สิบปี
ซึ่งนายพนมเนี่ยเขาเป็นธุรกิจเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือนะ
ก็นำตัวทั้งไนโก้นายจิราวุฒิเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพละค่ะ
ตรงบริเวณถนนทางเข้าสนามบินขอนแก่น แล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่สภ.บ้านเป็ด
อันนี้พาไปทำแผน ทีนี้เราย้อนความกลับไปนิดนึงนะ
อย่างเมื่อกี้ที่ขวัญเล่าเหตุการณ์มันเกิดเก้าตุลาคมตอนเช้ามืด
คือตำรวจเนี่ยไปเจอศพของนายพนมนะคะนอนตายอยู่บนถนนนะคะ
สภาพเนี่ยคือมือซ้ายกำสร้อยคอทองคำเป็นสร้อยคอรูปภัณฑ์หนึ่งบาท
มือขวากำพระเลี่ยมทองอยู่แล้วมีบาดแผลถูกยิงที่ด้านหลัง
ทะลุหน้าอกหนึ่งแผลมีรอยกระสุนปืนเนี่ยบริเวณเขาบอกว่าตรงโคนอวัยวะเพศสองแผลด้วยนะคะ
ตอนนั้นที่ออกข่าวไปคุณผู้ชมจำได้ไหมว่ายังสงสัยอยู่เลยว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์กัน
ทำไมมือของคนตายยังกำสร้อยทองเอาไว้กำพระเลี่ยมทองเอาไว้อีกต่างหาก
ทีนี้ชุดสืบสวนก็เลยไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่นายพนม
วิ่งหนีเอาตัวรอดตอนนี้แหละค่ะแล้วผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาค่ะนี่นะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยพอสองคนที่เป็นผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ย
เอาปืนมายิงใส่คนตายจนล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้น เสร็จแล้วเขาทั้งสองคนทำอะไร
หนีไป ตำรวจก็เลยมีการลงพื้นที่แกะรอยติดตามมาเรื่อย
เลยไปรู้แบบนี้ว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยไม่ได้มีแค่สองคนแน่ๆในนั้น
เพราะมันมีรถด้วยที่ถูกขับออกไปแล้วรถคันนั้น
นี่แหละค่ะขับออกไปก็เลยไปสืบมาได้ว่า
มันมีอีกสามคนที่มากันเป็นกลุ่มอยู่ในรถคันนั้น
ซึ่งตำรวจจับมาได้แล้วมีใครบ้างสามคนนั้น
นายอภิชาติอายุยี่สิบสองปีนายธนพลนะคะอายุเท่ากัน
แล้วก็นายเกียรติศักดิ์อายุ ยี่สิบหก ปี
ส่วนสองคนที่บอกว่าไนโก้กับนายจิรวุฒิเนี่ย
คือหนีออกไปที่สปปลาวค่ะ แต่สุดท้ายไปถูกทางการของที่สปปลาว
จับกลุ่มตัวได้นะคะแล้วก็เลยส่งตัวมาให้ตำรวจไทยบ้านเราเนี่ยแหละ
ท่านเปิดเผยเรื่องนี้แบบนี้ว่าคนร้ายสามคนที่ถูกจับมาได้ก่อนหน้านี้น่ะ
เขาให้การรับสารภาพเขาบอกว่าคนที่เป็นมือยิงก็คือไนโก้
ไปรับพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยมาจากบ้านในอำเภอเมืองขอนแก่น
แต่ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาไม่รู้
หนึ่งในสามบอกนะไม่รู้ว่าไนโก้เนี่ยไปพามาทำอะไร
ไม่บอกด้วยว่าจะพาไปไหนเห็นว่าอะไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันก็ไปด้วยกันละกัน
จนเขาบอกว่าเขาเห็นไนโก้เข้าไปคุยกับนายพนมคนตาย
แล้วก็เอาปืนมาไล่ยิงนายพนมจนเสียชีวิตก่อนจะขับรถไปที่อุบลราชธานีค่ะ
แล้วให้ตัวนายจิรวุฒิเนี่ยก็คืออีกคนนึงที่หนีไปด้วยกัน
เอารถไปจอดอยู่ในโรงพยาบาลเขมราช จากนั้นสองคนนั้นนั่นแหละ
หนีไปที่สปปลาว จนตำรวจเนี่ยแหละค่ะ จับกุมตัวมาดำเนินคดีได้แบบนี้
ไปสอบสวนไนโก้ไนโก้รับสารภาพเลยผมยิงเองจริง
โก้โก้ยิงเขาทำไมเขาบอกเขาแค้นใจพี่อุ๋ย
แค้นใจเพราะเขาไปซื้อขายรถกัน แล้วตกลงกันไม่ได้ อ่าแล้วยังไง อ่า
ซื้อกันมาหลายคันแล้ว จนกลายเป็นว่าเฮ้ย
มันมีหนี้สินที่เกิดกันเนี่ยติดค้างกัน
เป็นจำนวนเงินหลายแสนบาท แล้วเขาเคลียร์กันไม่ลงตัว
จะเอารถมาหักหนี้ก็ไม่ได้อีกโมโหก็เลยก่อเหตุยิงนายพนมค่ะ
และเอารถ คันที่จะซื้อขายกันน่ะหนีไปที่อุบล
หนีไปกบดานที่สปปลาวเจ้าตัวเล่าหมดเลยนะ
ตามที่เพื่อนบอกเลยเหมือนกันเอารถไปซ่อนไว้ที่โรงพยาบาลก่อน
ทีนี้เบื้องต้นทั้งไนโก้และนายจิราวุฒินะคะถูกศาลจังหวัดขอนแก่นออกหมายจับใช่ไหม
ในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์นะคะโดยคนใดคนหนึ่งมีอาวุธใช้ปืนยิงเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และยังโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของการพกพาอาวุธปืนอีกต่างหากด้วย
แล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ อืมโดนเพียบเลยนะข้อหา